ขอถามคุณผู้ชมหน่อยขอถามปุ้ยหน่อยดอมด้วย
รู้สึกเป็นกังวลกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
หรือว่าถึงขั้นปศดบ้างไหม

จริงอันนี้ไม่ได้แกล้งประชดประชันอะไร

ถ่ายภาพออกมาแล้วกลัวจะไปติดใครแล้วเขาไม่ยินยอมเนี่ย ติดหมาหมาฟ้องนี่ซวยเลยนะ มีทั้งข้อเท็จอย่างเดียว
ข้อเท็จจริงก็มีว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้

นักข่าวไปถามอาจารย์รองอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะ

บางอย่างก็ไปตีความกันซะเวอร์
มันไม่ได้เป็นอะไรกันขนาดนั้น
บ้านนี้นะ คนจะมาขโมยของ
คือเห็นขโมยจ่ะเลย
ไม่กล้าถ่ายถ่ายได้แค่นี้
ถ่ายเท้ากับถ่ายป้ายทะเบียนรถ

เออกลัวไปติดหน้าคนร้ายเดี๋ยวคนร้ายฟ้องกลับ

นี่ผมไม่ได้ว่าเจ้าของบ้าน
แต่หมายถึงว่าเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยรู้สึกแบบเสียประสาทอะ
ใช่ เจ้าของบ้านเลขที่ แปดสิบทับเจ็ดสิบเอ็ด ซอยทุ่งเจริญถนนตากวนหาดทรายทองตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองระยองฮะ ค่ะ
เอาภาพที่ถ่ายติดคนร้ายที่มาขโมยของในบ้านเนี่ยถ่ายแค่ขากับทะเบียนรถครับ
คือเขาเอาไปโพสต์ในกลุ่มเตือนภัยระยอง
หวังจะเตือนภัยกับชาวบ้านพร้อมข้อความว่าเห็นคนร้ายสองคนมาจอดรถจักรยานยนต์หน้าบ้าน
จะมาขโมยของแต่เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปคนร้ายแต่ถ่ายเฉพาะขาเพราะกลัวว่าคนร้ายจะฟ้องกลับ

ก็ให้ต้องชาวบ้านเนี่ยสังเกตเองว่าเล็บไหนเนี่ยเป็นเล็บขบ เออ
ถ้าถ่ายเห็นหน้าเดี๋ยวจะไปเจอกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไง
นี่ฮะก็เกิดอาการนี้กันทั่วประเทศ
ค่ะนางวิพาพรกองแก้วอายุยี่สิบสามปีเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
โอ้โหพี่เหตุเกิดตอนตีหนึ่งเนี่ยฮะนี่ฮะพี่เขา
จอดที่หน้าห้องเช่าหนึ่งในคนร้ายเดินเข้าไปหน้าห้องเช่า
เกือบทุกห้องเลยนะสำรวจของมีค่าส่วนอีกคนเนี่ย
ยืนรออยู่ที่รถพอได้ยินเสียงดังแปลกปั๊บครับ
ออกไปดูคนร้ายที่ยืนอยู่ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปทะเบียนรถเอาไว้นะฮะ
ส่วนตัวคนร้ายเนี่ยถ่ายได้แค่ขานะครับเพราะอะไรอะ
เพราะกลัวเดี๋ยวถ่ายเห็นหน้าเขาแล้วเดี๋ยวเราจะมีความผิด
พรบข้อมูลส่วนบุคคลที่เริ่มประกาศใช้หนึ่งมิถุนายน
ก็คือเมื่อวานนี้เพราะว่ากลัวว่าผู้เสียหายจะกลายเป็นนะฮะ
คนร้ายซะเองนะครับแล้วถูกฟ้องกลับต่อมาเนี่ยเริ่มมีเพื่อนบ้าน
เปิดประตูออกมาหลายคนคราวนี้คนร้ายหนีแล้วครับไม่อยู่แล้ว
ส่วนกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ข้างบ้านเนี่ยถูกคนร้ายหันกล้องไปทางอื่นนะฮะ
จึงไม่เห็นหน้าคนร้ายและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับ
ทำให้ชาวบ้านนะฮะรู้สึกไม่ปลอดภัยเรียกร้องให้ตำรวจนะฮะ
ไปตรวจตราพื้นที่ให้บ่อยขึ้นนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเปลี่ยวมาก
เอาล่ะพูดถึงกล้องวงจรปิดก็พูดกันซะหน่อยก็แล้วกัน
กล้องวงจรปิดที่คนออกมาเขียนข้อเท็จครึ่งจริงครึ่งอะ
ที่บอกว่า ถ้าติดกล้องวงจรปิดต้องมีป้ายบอกด้วยนะว่า
นี่มีการติดกล้องวงจรปิด ไอ้ตามกฎหมายนี้นะคุณผู้ชมฮะ อืม
ถ้าบ้านของตัวเองติดเพื่อป้องกันเหตุร้าย นะครับ
ส่องไปที่ถนนอย่างเงี้ย อันนี้คุณไม่ต้องไปติดป้ายบอกโจรหรอกนะ
ว่าคุณติดกล้องวงจรปิดเอาไว้โจรก็รู้หมดสิเพราะคุณไม่ได้ส่องไป
ผมถ่ายเซลฟี่กันเนี่ยแต่ผมไม่ได้ขออนุญาต

และติดสองคนนี้เนี่ยถ้ามันไม่ได้นำไปใช้ในทางที่เสียหายก็ไม่เป็นไร
เขาอยากจะถ่ายบรรยากาศในร้านนะคุณผู้ชมว่า
อยากจะถ่ายอ้าวต้องไป ต้องเบลอหน้าทุกคนเลยอะ เชิญชวนอะ
เบลอหน้าแขกทุกคนคนก็ไปคอมเมนต์
โดนบุกจับกันเหรอหรืออะไรอะ เออเนี่ย

โดยงานช่วยแปลกฎหมายให้คนเข้าใจง่าย
จะได้ไม่ปสดกันนะฮะ
กฎหมายกลายเป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศไปซะงั้นนะคะ